ส่วนช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวของฟุตบอลที่เป็นที่ฮือฮากันบ้าง
เพราะว่าล่าสุดนะครับทีมในหลีกสูงสุดของตุรกี
ทำการปลดผู้จัดการทีมครับ
ที่เพิ่งจะเข้ามาคุมทีมไม่ถึงสัปดาห์ครับ เกรนเกอร์เบอร์ลิจี้ครับสโมสรในศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีครับประกาศปลดทางด้านยูมัสวูราวเทรนเนอร์ประจำทีมหลังจากที่
เข้ามารับตำแหน่งได้เพียงแค่หกวันเท่านั้นนะครับ
นายใหญ่วัยหกสิบสองปีครับประเดิมคุมทีมในเกมแรกนั้น
ไล่ออกจากตำแหน่งในเวลาอันรวดเร็วครับ
เพราะว่าเขานั้นดันไปขอสโมสรเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคม
ปลดกุญสืออีกหนึ่งคนในวงการลูกหนังนะครับ
เพราะว่าเขานั้นเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมมาแล้วถึงห้าสิบเอ็ดคนครับ
นับตั้งแต่เข้ามาดำรงตำแหน่งเมื่อปี